งานไทยที่ไปทำงานอยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งที่มีการปะทะกันระหว่างปาเลสไตน์และอิสราเอล
จนเป็นพื้นที่ภาวะสงครามเนี่ยค่ะ ญาติพี่น้องและคนในครอบครัวต่างก็รอคอยติดตามฟังข่าวกันอย่างใจจดใจจ่อนะคะ
ก็คือแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่ก็จะมี สาม ลักษณะคือ หนึ่ง เสียชีวิต
ได้รับบาดเจ็บและสามถูกจับเป็นตัวประกัน
หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่เราได้ทราบชื่อมาก็คือนายสมควรพันธ์สะอาด
เป็นหนึ่งในแรงงานที่เสียชีวิตที่นั่น
คุณผู้ชมค่ะคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องอยู่ที่กาลสิน
ได้เห็นภาพเป็นแบบเป็นคลิปอะนะคะ
แล้วจำได้เลยว่ากางเกงขาสั้นที่เป็นลายที่ลูกชายใส่คือตัวนี้เลย
แล้วภาพที่เห็นคือลูกชายเสียชีวิตเพราะว่าถูกยิงในพื้นที่
คาดว่าแรงงานที่เขารอดชีวิตนะคะถ่ายภาพอันนี้เอาไว้
คุณพ่อคุณแม่นี่ร้องไห้ยกมือไหว้เลยขอให้รัฐบาลไทยนำร่างของลูกชาย
กลับมาที่เมืองไทยค่ะ ผู้ที่อยู่ห้องกับไอ้ไอ้เคนนั่นก็ ไปยืนยันว่า
นี่ค่ะยกมือไหว้ทั้งน้ำตาคุณพ่อคุณแม่ของนายสมควรพันสะอาดนะคะ
คุณพ่อกระบวนคุณแม่หนูพา
ก็ทั้งคู่บอกว่าภาพที่เห็นน่าจะเป็นแรงงานที่รอดชีวิต

ก็ส่งมาให้ดูพอเห็นภาพเห็นกางเกงขาสั้น
จำได้เลยนี่คือกางเกงขาสั้นที่ลูกชายใส่
เพราะว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่วีดีโอคอลมาคุยกับพ่อแม่เมื่อสองวัน

คนที่อยู่ในห้องเดียวกันกับลูกชายบอกว่าวินาทีนั้นทุกคนหนีตายค่ะ

ผู้ก่อเหตุบุกเข้ามาแล้วสาดกระสุนใส่แบบทันที

เป็นก็เป็นรูปเจ้าของอยู่นั่นนะ เป็นรูปลูกอยู่เบิ่งเบิ่งแล้วก็มันมันมันไอ้เคนนุ่งกางเกงขาสั้นนั่นนะบ่มีเราบ่มีประสบการณ์ปานใด
เพราะว่าเราไปอยู่อิสราเอลไหมน่ะนะ
ซุ้มไปซุ้มไปนี่เขา
คันคันมันมีสงครามเกิดขึ้นเขาสิบ่นอน
เขาสิมีเขามีแต่ศาสนีนะ
แต่ว่าหมอเคนมือนั่นมีไข่ มีไข่สองมือนั่น

ก็ได้สิงีบจักหน้อยนะบัดนี้ ซุ้มแล้วเขาก็สิ

ค่ะทั้งห้าหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมแรงงาน
จัดหางานจังหวัดสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด
สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานประกันสังคมพมจฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
สำคัญเลยก็คือต้องไปให้กำลังใจกันก่อน
ไปให้กับกำลังใจครอบครัวนะคะ

ให้กับทางครอบครัวได้ทราบค่ะ ครับ

โดยบอกว่าเป็นการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ
ก็คือคุณสมควรหรือว่าคุณเคน
อีกหนึ่งเนี่ยทางการอิสราเอลยังไม่ได้เปิดเผยชื่อ
วันนี้กระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่า

เมื่อเช้าบอกว่าเป็นตัวเลขสิบสองศพก็

ก็เนี่ยฮะสองคนเนี่ยรู้ชื่อแล้วนะฮะ
แต่อีกคนนึงรอเปิดเผยอยู่ที่เหลือยังไม่รู้ว่าคือใคร

มีอยู่หนึ่งคนเป็นแรงงานไทย
ที่ภรรยาของเขาบอกว่า
เพื่อนของสามีเนี่ย
ส่งภาพสามีมาให้ดู
ว่าสามีเธอเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้ว
ก็คือคุณนันทวัฒน์ปิ่นใจ

ส่วนขวามือนั่นคือภรรยาอยู่ที่สกลนครนะฮะ

เธอบอกว่าแม้รายชื่อของสามีเธอ

ยืนยันอย่างเป็นทางการออกมา
แต่เพื่อนของสามีเนี่ย
บอกว่าสามีเธอเสียชีวิตแล้ว

เธอบอกว่าสามีเธอไปทำงานที่อิสราเอล
หลังแต่งงานกันสามีเนี่ยไปตั้งแต่ปีหกสี่
ก็หวังว่าจะไปทำงานที่นั่น
ได้เงินเดือนมาก่อร่างสร้างครอบครัว
สามีไปทำงานเหมือนภาพซ้ายมือเลยฮะ

เป็นฟาร์มวัวนมใกล้กับฉนวนกาซ่าเลยนะฮะ
เมื่อเที่ยงวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมเนี่ย

ตามเวลาในประเทศไทยนะฮะช่วงเที่ยง
คุณพรพันธ์ซึ่งอยู่ที่สกลนคร
บอกว่าตอนนั้นสามีติดต่อมาหานะ
อิสราเอลเนี่ยเขาสู้รบกันเกิดขึ้นนะ
อยู่ใกล้กับแคมป์ที่พักเลย ค่ะ
ยิงกันตั้งแต่เช้าใช่ไหมตามเวลาในไทย
นี่ช่วงเที่ยงสามีนี่ติดต่อมาหา
แต่ตอนนั้นสามีบอกยังไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนภัยจากทางการอิสราเอล
จากนั้นสามีก็อัปเดตเหตุการณ์ให้ทราบเป็นระยะ
รวมทั้งส่งคลิปวีดีโอเหตุการณ์มาให้ดูด้วย

สามีเนี่ยฮะคุณนันทวัฒน์ส่งมาให้ภรรยาที่สกลนครดูที่เมืองไทย
คือมีหลบกันอยู่ใต้เตียงแล้ว ที่กำแพงที่ ผนังของห้องพักมีแต่รอยกระสุนปืน
นี่นะฮะ แล้วสามีก็ส่งคลิปเนี่ยอันนี้รูกระสุนนะ
แล้วก็คลิปที่ตอนที่สามีหลบอยู่ใต้เตียง
สักพักหนึ่งสามีก็วางสายไป บอกกลัวคนร้ายได้ยินเสียง
แล้วก็ขาดการติดต่อกันไป
นี่คุณนันทวัฒน์นะฮะจนกระทั่งวันต่อมาคือวันอาทิตย์นะครับ
คุณพรพันธ์บอกว่าทราบข่าวจากเพื่อนคนงานของสามี ว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
เธอบอก เธอก็ยังไม่ แน่ใจ นะเธอก็พยายามบอก ให้เพื่อนของสามีที่อยู่ที่ อิสราเอลเนี่ย ส่ง ภาพมาให้ดูหน่อย มันต้องติดต่อ กับ หลายคนค่ะ เทิงคนอยู่ไทย ที่เพิ่นติดต่อกับ หัวหน้า อยู่ ค่ะ
แต่เพื่อนของสามีบอกทางทหารอิสราเอลเนี่ยไม่อนุญาต นะฮะ ไม่ให้แบบ
เปิดเปิดโทรศัพท์มันจะมีสัญญาณอะไรแบบนี้ค่ะ

เหมือนไม่งั้นเขาจะดักจับสัญญาณได้ก็จะรู้ว่าซ่อนตัวกันอยู่ที่ไหน
แต่เพื่อนสามีบอกสามีเธอถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
บอกมันยังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัดว่าสามีเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะ
แต่เอาเป็นว่าเธอก็เนี่ยฮะมันก็เลยกลายเป็นความกังวลที่แบบ ไม่รู้จะทำยังไงพร้อมกับทหาร
คือถ้าเกิดสามีเธอเสียชีวิตจริงตอนนี้ก็อยากวอนทางรัฐบาลไทยให้ช่วยนำร่างสามีเนี่ย
กลับมาประเทศไทยให้เร็วที่สุดให้ด้วย

ทหารอิสราเอลไม่ให้ไปถ่ายภาพก็เลยส่งภาพมาให้ดูไม่ได้
ยังไงก็เดี๋ยวรอการยืนยันอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ